สองยายหลานเมื่อวานนี้ถูกพบเป็นศพตอนเช้าถูกฆ่าอยู่ในบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ทุบศีรษะรัดคอด้วยวันนี้จับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
นี่ฮะผู้ชายคนนี้นี่คือลูกเขยของคุณยาย
โอ้โหสงสัยกันอยู่ตั้งนานสุดท้ายมันคนใกล้ตัว
ถูกต้องไม่ได้เป็นโจรขโมยที่ไหนอะไรยังไง
อ้างว่าแค้นคุณยายมานานแค้นแม่ยายมานานประมาณอย่างนั้น
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับลูกเขยนะฮะอ่า
แต่ว่าเขาจะสารภาพแบบไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อเล่นชื่อในเตี้ย
ชื่อจริงชื่อนายทองสรรหัตถีอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
ก่อเหตุทำร้ายคุณยายทองคูณปฏิโยเกอายุเจ็ดสิบห้าที่เป็นแม่ยายของตัวเอง
แล้วก็หลานสาวของคุณยายทองคูณคือนางสาวทัศนี
พันคลองหรือว่าน้องหยกอายุสิบเก้าปีเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ภาพซ้ายมือฮะบ้านสองชั้นที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ
ไปเจอศพเมื่อวานนี้ตอนเช้าอยู่ในตำบลหวายอำเภอวาปีปฐุมที่มหาสรคาม
เตี้ยนี่เขาเป็นลูกเขยของคุณยายเคยแต่งงานกับลูกสาวคนที่สามของคุณยาย
แต่ลูกสาวของคุณยายคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว ในเตี้ยเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่นะ ค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นอดีตลูกเขย อ้างว่าแค้นคุณยายมานานอะไรประมาณอย่างนั้น
คุมตัวได้เนี่ยตำรวจพาตัวไปชี้จุดนี่ฮะ นี่เป็นจุด ที่ไปทิ้งโทรศัพท์มือถือของผู้ตายทั้งสองคน
เมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของน้องหยกแล้วเนี่ย เห็นว่าอยู่ต่างอำเภอ
ผมเชื่อว่าตำรวจน่าจะสับขาหลอก ทำให้คนร้ายเนี่ยตายใจ คือเอามาทิ้งไว้ในในสระน้ำแถวหมู่บ้านนี่แหละ

ถูกต้องนี่ฮะชุดประดาน้ำก็ลงไปงมหานะครับโทรศัพท์มือถือสองเครื่องอยู่สระน้ำท้ายหมู่บ้านนี่เอง ค่ะ
แล้วก็เจออีกเครื่องหนึ่งเป็นของน้องหยก นี่เป็นไอโฟน ที่เพื่อนชายน้องหยกบอกยังคุยกันอยู่ตอนเที่ยงคืนกว่า

พอเช้ามาโทรหาแล้วไม่รับสายเนี่ยฮะ
ตะปูครับ เอาไปหยังไปป้าดอนตะปูไปหยัง ก็ผมจะไปบ้านคุณครับ บ้านผมเอง

เออเราแวะเข้าไปในป่าไปเฮ็ดหยัง ก็เอาไปลบด้วยหันละครับ
เอาไม้แม่นบ่ เอาไม้กับเชือกแม่นบ่ เอาไปนั่นถิ่มไว้ก่อนแล้วจังเข้าบ้าน ครับครับ ครับ
แม่นบ่ มีสองจุดเนาะ ครับ ครับครับ คุณลุงโกรธแค้นอะไรเขาหรือเปล่าครับ สาเหตุที่เราลงมือทำนี่เพราะอะไรครับ คุณลุง
ตอนที่นักข่าวพยายามสอบถามเขาไม่ได้ตอบคำถามอะไร

แม้ว่าในเตี้ยผู้ต้องหาเนี่ยจะสวมหน้ากากอนามัยเนี่ย
แต่ถ้าดูจากแววตาแล้วเนี่ยแล้วก็ซุ่มเสียงที่ตอบคำถาม
กับเจ้าหน้าที่ตอนชี้จุดเนี่ยฟังดูเรียบเฉย
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ถ่ายภาพให้เห็น
ช่วงที่มาชี้ว่าจุดไหนที่ทิ้งอะไรยังไงบ้าง
คือญาติของคุณยายทองคูณบอกว่า
สาเหตุที่ในเตี้ยก่อเหตุเนี่ย ไม่น่าจะใช่เรื่องคับแค้นใจอะไรคุณยายหรอก ค่ะ
เพราะคุณยายก็ไม่ได้เคยไปว่าอะไรเขา
หวังเงินชาปนกิจ ที่จ่ายเงินแล้วก็ทำไว้ให้คุณยายหรือเปล่า
คือลูกสาวคนที่สามที่เสียชีวิตไปแล้วอะ
ภรรยาของในเตี้ยเนี่ยเขาเคยทำเอาไว้
ถ้าคุณยายทองคูณเสียชีวิตเนี่ย จะได้เงินชาปนกิจเนี่ย
ที่ทำกับอสมของพื้นที่เอาไว้เนี่ยจะได้สองแสนบาท
หวังตรงนี้หรือเปล่าแต่เขาไม่ตอบ
ตรงนี้นะฮะในชั้นสอบสวนของพนักงานสอบสวน
ในเตี้ยก็บอกแค่ว่าโกรธแค้น
ที่ไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวฝั่งภรรยา
แล้วทะเลาะกับแม่ยายบ่อยทะเลาะกับพี่ชายของน้องหยกเป็นประจำด้วย
แต่คนก็สงสัยว่ามันนานมาแล้วนะ

ตัวเองก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้วนะลูกคุณยายก็เสียชีวิตไปแล้วนะ
แล้วจะแค้นฝังหุ่นอะไรขนาดนั้น
นี่นะฮะ จากนั้นก็พาไปชี้จุดต่อนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นจุดที่เอาท่อนไม้ไปทิ้ง
ท่อนไม้ที่ใช้ทุบศีรษะคุณยายแล้วก็น้องหยก
นี่ฮะแล้วก็จุดที่เอาเชือกที่ใช้รัดคอเนี่ยไปทิ้งด้วย
เป็นป่าชุมชนแถวหมู่บ้าน
บอกว่าก่อเหตุเสร็จก็เอาท่อนไม้มาทิ้งแถวนี้
เสร็จแล้วก็เดินตัดแนวป่าแล้วกลับไปที่บ้านตัวเอง
นี่เป็นจุดชี้จุดที่ทิ้งไม้แล้วก็เชือกในป่านะฮะ ของย่ายเห็นป่ะเออเราสีสมกับสีขาวเนี่ย ใส่กับ เด็กครับ
ถือมานำแล้วมันคือได้มาอยู่นี่
ผมไม่รู้ครับผมผมไม่ได้วิ่งตรงนี้ครับ

เออเบิ้งเฉยๆเบิ้งเฉย ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ หืม

เขาเห็นแดงเนี่ยเขาไม่รู้ดอก
นี่ฮะคุณเขียนมาสอน ค่ะ

เขากั้นพื้นที่เพราะยังไม่มีประตูหน้าต่างเนี่ย
บอกผมไม่รู้เชือกใครเอามาทิ้งตรงนี้ผมไม่ได้วางตรงนี้

ก็เป็นเชือกที่ใช้ก่อเหตุแล้วจะไม่รู้ได้ยังไงว่าเชือกมาจากไหน
หรือชาวโบ้งชาวบ้านหรือใครเดินมาแถวนี้แล้วเจอเชือกก็เลยเอามาโยนทิ้งหรืออะไร

บอกว่าก่อนจะก่อเหตุนะเมื่อ คืนเมื่อวันก่อนมาเจอศพเช้าเมื่อวานนี้
มาเฝ้าอยู่ที่บ้านของคุณยายเนี่ยมาเฝ้าอยู่สองรอบ
แต่ไม่ได้เป็นคนวางยาเบื่อหมาที่มันตายไปนะเขาบอก
วันเกิดเหตุก็คือ คืนวันก่อนมาเฝ้าอยู่นอกบ้าน
นี่ฮะบ้านหลังนี้นะฮะยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ

คุณยายกับน้องหยกเนี่ยนอนอยู่ชั้นสองด้านบนบ้าน
เตี้ยบอกมาเฝ้าอยู่ช่วงกลางคืนแต่อยู่นอกบ้าน
แล้วได้ยินเสียงน้องหยกเนี่ยคุยโทรศัพท์
ก็เลยยังไม่เข้าไป รอจนแน่ใจว่าเขาหลับกันแล้ว
ก็เข้าไปก่อเหตุเข้าไปตอนตีสามนะ
เอาไม้เนี่ยไปหนึ่งท่อนเป็นไม้ที่ลบคมแล้ว
แล้วก็เตรียมเชือกไนลอนมาสองเส้น
คือผู้ต้องหาอ้างว่าตั้งใจจะเอามารัดคอเลยนะ
แล้วตอนที่กำลังเดินขึ้นไปบนบ้านเนี่ยไปเจอเชือกไนลอนอีกเส้นหนึ่ง
คล้องประตูบันไดบนชั้นสองอยู่นะก็เลยหยิบมาด้วย
พอไปถึงจุดด้านบนชั้นสองเนี่ยคุณยายทองคูณกับน้องหยกนอนอยู่
ไปถึงบอกตรงไปที่คุณยายแล้วก็ใช้ไม้ตีศีรษะคุณยายก่อนเลย
ตีไปสามครั้ง แล้วน้องหยกหลานสาวคุณยายเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาพอดี
ก็เลยเดินไปที่น้องหยกที่นอนอยู่แล้วเอาไม้เนี่ยตีเข้าปลายคางจนสลบ
จากนั้นเอาเชือกไนลอนเนี่ยมารัดคอทั้งยายทองคูณแล้วก็รัดคอน้องหยกด้วย
จนทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เอาของไปทิ้งอย่างที่บอกนั่นแหละ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่จับตัวผู้ก่อเหตุได้ นี่คือ อดีตลูกเขยของคุณยายนะฮะ
เขยของบ้าน วันนี้ที่บ้านเนี่ย ที่เขาเตรียมงานศพกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของมูลที่วาปีปฐุม มาขอรับศพของสองยายหลานไปก่อน
เมื่อวานนี้รอผลการชนะสูตรเรื่องเชื้อโควิดใช่ไหม

วันนี้คุณแม่ของน้องหยกแล้วก็ลูกสาวของคุณยายทองคูณ
ก็คือนางปรานีแล้วก็ญาติญาติแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
วันนี้ก็มาดูเรื่องของศพแล้วก็เรื่องของผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้ด้วย
นี่นางปรานีนะฮะโอ้โหเสียชีวิตทั้งแม่แล้วก็ลูกสาว
นางปรานีบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเชื่อว่าผู้ก่อเหตุต้องมีมากกว่าหนึ่งคน
อีกคนนึงเนี่ยที่ร่วมกับในเตี้ยก่อเหตุเชื่อว่าต้องเป็นคนหนุ่ม
เพราะพฤติกรรมการก่อเหตุมันโหดร้ายมากคนเดียวจะลงมือไหวเหรอ

ฆ่าคนตายสองคนทั้งฟาดศีรษะทั้งรัดคอ
แล้วที่เชื่อว่า ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้เชื่อว่าในเตี้ยเนี่ย
ต้องหวังผลไปที่เงินชาปนกิจศพ
หากยายทองคูณตายไม่ใช่เรื่องโกรธแค้นอะไรอย่างแน่นอน
เพราะตัวของคุณยายเองหรือว่าตัวน้องหยกหรือว่าครอบครัวเอง
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับในเตี้ย
ที่ว่าไม่ยอมรับครอบครัวไม่ยอมรับอะไรไม่เคยมี
ยายทองคูณเนี่ยมีก็แค่เคยเตือนในเตี้ยด้วยความเป็นห่วง
ตอนที่ลูกสาวของยายตายก็คือเมียในเตี้ยตายเนี่ย
บอกว่าเออถ้าจะมีเมียใหม่เนี่ยอย่าไปมีเมียหมู่บ้านอื่นนะ
หาคนบ้านเดียวกันนี่แหละ ไปหมู่บ้านอื่นเดี๋ยวจะถูกเขาหลอก
ไปแต่งงานเอาไร่เอานาไปก็เคย เตือนแค่นี้ ค่ะ
แล้วในเตี้ยก็ไปมีเมียใหม่มีครอบครัวใหม่ก็ต่างคนต่างอยู่
ช่วงที่ทำแผนเนี่ย ทางนางปรานีบอกว่ามันมีคำพูดของในเตี้ยที่น่าสงสัยก็คือ
บอกว่าอันนี้เอาไม้มาทิ้งตรงนี้นะซึ่งพอไปทิ้งในป่าแล้วมันหาไม่เจอด้วยนะ
แต่เจอเชือก และในเตี้ยบอกเนี่ยเชือกเส้นนั้นเตรียมมาอย่างนั้นเส้นนี้เตรียมมาอย่างนี้
แต่ผมไม่ได้ทิ้งตรงนี้ ใครเอามาทิ้งตรงนี้ก็ไม่รู้เอาแล้วตกลงมันยังไง
นางปรานีบอกว่าเรื่องเงินชาปนกิจเนี่ยถ้ายายทองคูณเสียชีวิตนะ
ผู้รับประโยชน์จากเงินชาปนกิจที่เขาส่งไว้ให้กับอสมเนี่ยมีสองคน
หนึ่งก็คือพี่สาวคนโต ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว นะ สอง ก็คือลูกชายของพี่สาว แล้วก็ในเตี้ย ค่ะ
พี่สาวที่เป็นคนทำไว้ให้แม่เนี่ยคือเมียของในเตี้ย นะ ทีนี้เนี่ยตัวเลขกลมๆที่จะได้เนี่ย ค่ะ
ก็คือประมาณหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะหลังจากพี่สาวเสียชีวิตในเตี้ยเขายังส่งให้อยู่
ส่งให้อสมเดือนละสามร้อยบาทอะไรประมาณอย่างนี้นะครับส่วนลูกชายของในเตี้ยที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นด้วย
คือในชายรัฐหัดทีหรือว่าในตั้ม วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของในเตี้ยนะฮะ
บ้านในเตี้ยผู้ต้องหาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับได้เจอกับตั้มด้วยนะฮะตั้มลูกชายของเตี้ย
หลานชายของคุณยายทองคูณ ตั้มเนี่ยบอกว่าที่บ้านเนี่ยเขาอยู่กันสามคนคือตัวเตี้ยในเตี้ยพ่อของเขา
มีตัวเขาแล้วมีน้องชายอีกคนนึงส่วนแม่ของเขาที่เป็นลูกสาวคุณยายทองคูณเสียชีวิตไปแล้ว
พี่ชายคนหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้ว เขาไม่รู้เรื่องความโกรธแค้นอะไรของพ่อกับบ้านของยายเลย
พ่อไม่เคยเล่าให้ฟัง ปกติพ่อก็ทำไร่ทำนาคืนวันเกิดเหตุที่พ่อไปก่อเหตุเนี่ย
เขาก็เห็นว่าพ่อก็นอนอยู่ที่บ้าน ตัวตั้มบอกผมก็นอนอยู่ในห้องของผม
ปกติพ่อจะนอนอยู่ด้านนอกก็เลยไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยออกไปไหนอะไรยังไง
เพราะผมตื่นเช้ามาออกมาจากห้องพ่อก็นอนอยู่เหมือนเดิม
แกมีความโกรธแค้นอะไรกับทางยายแกเหรอครับ?
ก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าแกก็เล่าให้ฟังอยู่
แต่แกยอมรับแล้วใช่ไหมครับ

บอกแล้วครับแกไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ล่าสุดแกแกยอมรับแล้ว

มันเป็นยังไงพี่ระหว่างครอบครัวตรงนี้
ไม่ได้เล่าให้ฟังครับ
ที่เติบโตมาเห็นว่ายังไงนะอยู่กันยังไง
ทะเลาะเบาะแว้งกันเหรอระหว่างครอบครัว
ก็ไม่ได้บอกครับเวลาทะเลาะกันนะครับ
เราอยู่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันหรอกพี่

แกบ่มีเงินแกอยากได้เงินประกัน เพราะว่ายังเหลือประกันน้ำย่ายที่เล่าบ่ได้บ่ท่านใดแต่ย่ายตายคือเล่าได้แต่เราบ่มีเงินเราเคย
เฮ็ดได้ก็ลูกไส้ลูกไส้เบียยาตายก็ได้ประกัน แล้วบ่มีไผเอาผิดได้ คือว่าบ่มีไผ

มึงไปไหนก็หัน มานี่ก็

เรื่องไหนแค้นเรื่องไหน นั่นน่ะสิ
ยกก็บ่เคยไปด่าไปว่ายังไงแม่ก็บ่เคยไปมีเรื่องมีเล่ากับกับเล่า
โตกับยายก็มีกันแต่โดนโดนปุ่นแล้วแล้วก็บ่เคยไปยุ่งของเกี่ยวกับ
ก็ต่างคนต่างอยู่สิมาแค่นี้ครับ อ่า
ท่านผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหาในเตี้ย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ผู้ต้องหาก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าลงมือก่อเหตุ
เพราะเรื่องความแค้นนะความฝังใจส่วนตัว
ส่วนเรื่องเงินชาปนกิจจากการตรวจสอบแล้ว
ตัวในเตี้ยเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะอันนี้ตำรวจบอกนะครับ
หลังจากแพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาสรุปคดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้ญาติเนี่ยรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลได้ โอ้ไม่น่าเชื่อนะนี่คนใกล้ตัวจริงๆเลย ค่ะ นั่นน่ะสิแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะโอ้โหเครียดแค้นอะไรขนาดนั้นน่ะแค้นมาเป็นเวลานานเลยเหรอแล้วก็มาก่อ เหตุแบบนี้เนี่ยนะ อืม ใช่